ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ชาวบ้านที่บ้านวังใหญ่กว่าสองร้อยคนเนี่ย
เขาแห่แหนเดินทางไปดูการเคลื่อนย้ายต้นตะเคียน
ขึ้นจากลำน้ำยมค่ะ
ท่อนใหญ่ต้นใหญ่มาก
คืออย่างนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า
ที่ชาวบ้านเขาไปร่วมพิธีกันแบบนี้เพราะว่ามีร่างทรงฝัน
ฝันว่าเห็นตะเคียนขนาดใหญ่ล้มขวางลำน้ำยมแห่งนี้อยู่

นี่คือบรรยากาศนะคะหลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันนำตะเคียนยักษ์
เรียกได้ว่าตะเคียนยักษ์นะเพราะใหญ่จริง
ใหญ่ขนาด สี่ถึงห้า คนโอบแน่
แล้วก็จมอยู่ในแม่น้ำยมนะคะ
แล้วก็ช่วยกันเนี่ยค่ะนำขึ้นมาได้สำเร็จครับ
แต่คุณมันไม่ได้ง่ายนะกว่าจะนำขึ้นมาได้เนี่ยใช้เวลาไปเก้าวันเต็ม
ต็ม ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ
แล้วจากนั้นก็ต้องมาขนย้ายใส่รถเทลเลอร์แบบนี้
เพื่อที่จะเอาไปไว้ที่วัดวังใหญ่
หมู่ที่สิบสองตำบลท่าไม้อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์
ชาวบ้านกว่าสองร้อยคนอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมเขาทราบข่าวเนาะ
ว่าจะมีการขนย้ายตะเคียนจากลำน้ำยมไปไว้ที่วัด
ก็พากันมามาที่นี่ค่ะเพื่อจะมาดูเขาบอกมาชมบารมีของตะเคียน
เพื่อหวังจะขอโชคขอลาบตามความเชื่อ
เพราะเขาเชื่อว่าพวกต้นไม้ต้นตะเคียนหรือต้นไม้เก่าเนี่ย
จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ถูกไหม
นายอาจินสิริวัลค่ะอายุหกสิบสองปี
เจ้าของที่ค่ะที่เป็นแกนนำในการเอาต้นตะเคียนขึ้นมาจากลำน้ำยมเนี่ย
แกเล่าให้ฟังแบบนี้แกบอกว่าเห็นลักษณะต่อไม้เนี่ย
ที่ที่พ้นลำน้ำมานานมากแล้วนะคือไม่ได้เพิ่งเห็นเห็นมานานแล้ว
แต่ตัวเขาไม่คิดว่าจะเป็นต้นตะเคียน
คือเวลาน้ำลดมันจะเห็นต่อต่อผุดออกมานะ
คือก็ไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรแต่เห็นมานานแล้วไม่คิดว่าเป็นตะเคียนนี่นะ
เพราะว่าปู่ย่าตายายที่อยู่บริเวณนี้เขาบอกว่าเขาก็เห็นแบบนี้มานานมากแล้ว
โดยเฉพาะช่วงเวลาน้ำลงน้ำแห้งก็จะเห็นต่อผุดอย่างที่บอกน้ำลด
ตะเคียนมันก็เลยผุดโผล่ขึ้นมาแล้วก็คาดว่านะ
คาดว่าต้นตะเคียนนี้เนี่ยดูจากวงต้นไม้ดูจากอะไรต่างแล้วเนี่ย
น่าจะมีอายุมากกว่าเจ็ดร้อยปี
แล้วคุณดูชาวบ้านที่มาดูพิธีสิ มากันเยอะมากเลยนะฮะ มาเยอะ
แล้วต้นนี้อายุเก่าแก่ถึงเจ็ดร้อยปีแล้วนะแล้วคุณดูความใหญ่ของความยาวของต้นนะ
เขาบอกว่าความยาวเนี่ยประมาณยาวมากอะประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย เซนติเมตรอะ
วัดก็ประมาณสี่เมตรเกือบห้าเมตรอะ
คือเห็นแบบนี้แล้วมันก็สูงไง แต่จะเล่าให้ฟังแบบนี้คือชาวบ้านเขาไปกันเยอะอันนี้ต้องฝาก ใช่ไหมคะ

ต่างนี้ดูแลสุขภาพร่างกายของเราเป็นสิ่งสำคัญด้วยนะคะ